เดี๋ยวนี้พ่อครัวแม่ครัวก็เกิดขึ้นกันหลายคนนะคะอยู่บ้านอาจจะต้องทำอาหารกันหน่อยไปดูพ่อหนุ่มคนนี้ค่ะเขามีลีลาการทำอาหารเลียนแบบเชฟตุรกีชื่อดัง แต่อย่าลืมนะจ๊ะดูน้ำในกระทะด้วยจ้า

ท่ายอดฮิตในโซเชียลรวมไปถึงเป็นคำเรียกอันเนี้ยเขาก็จะเลียนแบบไงนะโดยการโรยเนื้อหมูลงกระทะแต่ลืม แล้วอย่างในคลิปนี่คืออะไร
ดูไปว่ากระทะเนี่ยมันมีน้ำ

อยู่แล้วไงกระทะร้อนเจอกับอาหารและน้ำเกิดอะไรขึ้น อ้าวดูกันอีก นี่ไง
ครั้งหนึ่งเดินมาอย่างมาดแมนโอ้โหหล่อเหลาจับตาดูให้ดีดูดูเอานะ จับขึ้นมาแล้วโกยขึ้นมาแล้วอ่าดูท่า โอ้ยแสบสิครับ โอ้ย นั่นน่ะสิคำถามคือทำเพื่ออะไรก็ แสบศอก ระบมไปหมดอะ เพื่อให้เราได้สนุกสนานกัน แต่ก็ดูแลเรื่องของความ